ดูข่าวใหญ่ข่าวโตเป็นพาดหัวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ

ล็อกได้ห้าคนจากผู้ต้องหาที่เขาบอกว่า
ร่วมกันช่อกงประชาชนแปดคน
แล้วก็ยึด สิบเก้า ล้านจากบ้านของผู้ต้องหาหลังหนึ่ง

ที่มีเงินสดสิบเก้าล้านแล้วก็มีทรัพย์สินต่าง
อย่างเช่นแหวนทองอีก๕๓วง

รวมเป็นทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ดล้านบาท
นี่แค่บ้านหลังเดียวนะที่สามารถยึดได้
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องมีการจับกลุ่ม
ซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะทางด้านของกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบานโดยพลตำรวจเอกวิรัชัย
ทรงเมตตาบรองพบตรนอกจากนี้
ยังมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของบชนอีกหลายคน
ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า หนึ่งร้อย นายนะ ไปประชุมกัน
เพื่อเตรียมการตรวจค้นจับกลุ่มผู้ต้องหาแก๊งเครื่องสำอางอาหารเสริม
แบ่งเป็นกรุงเทพเก้าจุดและนครราชศรีมาสามจุด
รวมถึงที่ชนบุรีอีกหนึ่งจุด
ประชุมกันเสร็จสิ้นออกปฏิบัติการทันที
ไปตามบ้านต่างนะครับที่บอกว่ามีผู้ต้องหาเป็นเจ้าของบ้าน
โดยมีผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีนี้ แปด คน
ฐานความผิดร่วมกันช่อกงประชาชนนั่นเองนะครับ
ตำรวจบุกตรวจจุดแรก
เป็นบ้านพักทาวน์โฮมสี่ชั้นในซอยนาคนิวาสสิบเขตลาดพร้าวกรุงเทพ
ซึ่งเป็นบ้านพักของนายมายสิทธิ์สว่างธรรมรัฐ
ซึ่งนายมายสิทธิ์เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะครับ
เข้าบ้านนี้ไปพบผลิตภัณฑ์ยี่ห้อเมโซและเฟิร์มสามกล่อง
ซึ่งทั้งหมดไม่ได้มีส่วนผสมของรกแกะตามที่อวดอ้างไว้
แต่ว่าจากการตรวจสอบเป็นเพียงสารสกัดถั่วเหลืองเท่านั้นเอง
ใช่แล้วก็ผลิตที่นครศรีธรรมราชด้วย
บ้านของนายมายสิทธิ์ถือว่าเป็นบ้านที่สำคัญนะครับ
เพราะนอกจากจะไปพบสิ่งเหล่านี้แล้ว
ที่บอกว่าสกัดจากแค่ถั่วเหลือง
แล้วก็ผลิตไม่ตรงกับสถานที่ที่ระบุไว้
นายมายสิทธิ์ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์
เขาอ้างว่าเขาเป็นเพียงลูกค้าที่ซื้อสินค้า
ต่อจากนายกษิตหรือว่าหญิงย้วย

เป็นคนที่สอนไงเป็นคนจัดโรงเรียนสอนรวยเหมือนกับมีคอร์สสั้นแล้วก็ให้คนมาเรียน
นี่แหละจะบอกตรงนี้ว่าเขาเป็นคนสำคัญ
ตรงที่เขาจัดคอร์สสอนรวยให้คนมารวยมาทำธุรกิจร่วมกัน
ด้านของนายมายสิทธิ์อย่างที่บอกว่าให้การว่าไม่ใช่เจ้าของแบรนด์
เป็นเพียงลูกค้าที่ซื้อต่อมาจากนายกษิตหรือหญิงย้วย
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติการไปที่บ้านของหญิงย้วย

ใช่นะครับแต่ก่อนจะไปบ้านหญิงย้วย
ตำรวจนำตัวนายมายสิทธิ์ไปค้นบ้านพักอีกแห่งหนึ่งก่อน
เป็นทาวน์โฮมในหมู่บ้านพรีเมียมเพลสย่านเอกมัยรามอินทา
ที่คุณอริยาและคุณสุภานีบอกแล้วว่าเขาเปิดสอนเป็นโรงเรียนสอนรวย
ใช่คือเปิดอยู่ชั้นสองของบ้านนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีห้องเลยชื่อว่าห้องสอนรวย
คือจะคอยสอนถ้าเกิดว่ามีสินค้ามานะเราจะขายยังไง
แล้วก็มีพวกแบบเขาจัดเป็นถ้าเกิดว่าซื้อสินค้าร้อยชิ้นเนี่ย
จะสอนแต่งหน้านะถ้าซื้อสินค้าพันชิ้นเนี่ย
เหมือนแบบว่าขายสินค้าออนไลน์ทำยังไงบ้าง
แล้วก็ยอดไลค์ยอดแชร์นะฮะ
ว่าถ้าให้มียอดไลค์ยอดแชร์เยอะทำอย่างไรบ้างนะครับ
แต่ว่านายมายสิทธิ์ก็จะโดนโทษฐานความผิดฐานโฆษณาเกินจริง
และนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วย
แล้วไม่แค่นั้นนะชั้นสองนี่คือสอนรวยใช่ไหม
ชั้นห้านี้เป็นโรงงานของนายมายศิษย์เลยนะ
ที่ใช้ผลิตเครื่องสำอางปลอมแล้วก็นำไปใส่บรรจุภัณฑ์

ก็คือไม่มีใบอนุญาตในการตั้งโรงงานนะครับ
และอีกข้อหาหนึ่งก็คือการแอบอ้างว่า
ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นนั้นผลิตมาจากต่างประเทศไม่เป็นความจริง
คุณผู้ชมต้องระวังนะเพราะว่าเขาจะใช้พวกคนที่หน้าตาดี

บอกว่าเนี่ยฉันใช้ครีมคนก็เลยหลงเชื่อไง

จากนั้นตำรวจไปจุดที่สามจุดที่สำคัญห่างกันไปประมาณสามสิบเมตร
เป็นบ้านของหญิงย้วยโอ้โหบ้านหลังใหญ่นะฮะบ้านของนายกษิต
พบของกลางผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักจำนวนมาก
รถยนต์หรูหนึ่งคันตู้เซฟขนาดใหญ่หนึ่งใบ

มีเงินสดอยู่ในบ้านสิบเก้าล้านบาท
แหวนทองคำห้าสิบสามวง
แล้วก็ทรัพย์สินทั้งหมดทั้งมวลที่รวบรวมได้
ตำรวจชี้แจงมูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทคุณ
และยังพบว่ามีตู้กระจกที่เก็บสินค้าไว้ประมาณอีกหนึ่งร้อยหลัง
เบื้องต้นผู้ต้องหาอ้างว่าเงินสดที่พบ สิบเก้า ล้านบาท

เป็นเงินที่ผู้ต้องหาเตรียมนำไปจ่ายให้ผู้ผลิตสินค้า
ที่ได้มาจากการสั่งซื้อสินค้า
ส่วนอีก สาม ล้านบาทรวมถึงแหวนทอง
สิบสาม วงเป็นเงินที่ใช้ในการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์
สินค้าตอบแทนผู้ที่รีวิว

คนที่เขารีวิวให้เนี่ยก็เหมือนเป็นค่าตอบแทนให้เขา

เราจะรวยแบบนี้แล้วก็มีเงินกองเป็นฟ่อน
เขาก็เอาเงินตรงนี้แหละไปตั้งโชว์ถ่ายรูปนะฮะ

ขออภัยบ้านของหญิงย้วยไม่เจอหญิงย้วยนะ

ส่วนบ้านที่เจอเงินสดตั้ง สิบเก้า ล้าน แล้วทองอีกตั้ง ห้าสิบสาม วง
เป็นบ้านของคนสำคัญก็คือนางสาวตรีชดาหรือส้มใจสบาย
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
และถือว่าเป็นตัวการใหญ่ในขบวนการ

เป็นตัวการใหญ่ของบริษัทเมจิกสกินจำกัดนั่นเองนะครับ

และยังพบว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีที่ถูกตรวจพบ

เครือข่ายก็เยอะด้วยแล้วก็มีหลายพื้นที่ในประเทศไทย

เป็นบ้านของนางสาวตรีชดาและนายศรีวิกรมหรือว่าโอใจสบาย
ซึ่งเป็นน้องชายแล้วก็นายโอเป็นทนายความด้วยนะครับ
พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าผู้ต้องหาตามหมายจับ
ที่ถูกจับกลุ่มได้ที่บ้านสามคน
คือนายมายสิทธิ์นางสาวตรีชดาหรือส้ม
และนายกษิตหรือหญิงย้วย

และผู้ต้องหาอีกสามคนเข้ามอบตัวที่กองบังคับการปราบปราม
ได้แก่นางวันนภาพวงศลซึ่งถือเป็นหัวหน้าทีม
แล้วก็นายพินิธิติรนวัตถุพร
ทำหน้าที่เป็นผู้วางกลยุทธ์รวมถึงนายกรพวงศลด้วยนะครับ

พบว่ามีการผลิตในต้นทุนต่ำมากคุณ
แต่ขายในราคาสูงหลายเท่าตัวสร้างกำไรมหาศาล
ทำให้มีประชาชนสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายจำนวนมาก
จริงมีเครื่องสำอางยี่ห้อดังหลายประเภทนะคุณ

ใช้เครื่องหมายการค้าอาหารและยาปลอม
แล้วก็ติดเครื่องหมายการค้าผิดประเภท
ผลิตอาหารเสริมไม่ได้คุณภาพ
ใช่แล้วก็ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้ว

ไปร้องทุกข์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่ามันไม่ได้มาตรฐาน

เสี่ยงหน้าพังนะคะอันตรายนะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตานะฮะ

แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์นานกว่า สี่ ชั่วโมง

รับว่าเกี่ยวข้องกับบริษัทและผลิตภัณฑ์จริง

แล้วก็จ้างโรงงานผลิตสินค้าอีกต่อหนึ่ง
จึงไม่ทราบถึงส่วนผสม

จะแถลงข่าวผลการจับกลุ่มอย่างเป็นทางการในวันนี้
ที่กองบังคับการปราบปรามว่าสรุปแล้ว
จับผู้ต้องหาทั้งหมดได้กี่คนแล้ว

แล้วมันผิดข้อกฎหมายอะไรบ้างนะครับ
นอกจากนี้แล้วตำรวจก็ยังเตรียมออกหมายเรียก
ดารานักแสดงและเน็ตไอดอลชื่อดัง สิบห้าถึงสิบหก คน

รวมไปถึงการโฆษณาสินค้า
ตัวแทนขายที่ใช้ผลิตภัณฑ์มาพูดคุยมาสอบประคำด้วยนี้นะคะ
อย่างเช่นในกันกันตะถาวร
หรือว่าดีเจนี่เพชรจ้าด้วยนะคะหนึ่งในนั้น
มีคุณวุ้นเส้นวิริธิภาพักดีประสงค์
มีนางสาวสุทัศตาอุดมศิลป์หรือปันรวมถึงแพทย์นับประพาด้วย
แล้วก็มีออนภากฤษฎีพี่ม้าด้วยนะฮะ

แต่อันนี้หมายถึงว่าเขาอาจจะ

คือบางทีอาจจะรับจ้างมารีวิวเฉย
ไม่ได้รู้เห็นด้วยเพราะว่าทีมข่าวของเราไปสอบถามคุณเพชรจ้านี่
ติดต่อให้รีวิวสินค้าโดยส่งผลิตภัณฑ์มาที่บ้าน
เพื่อให้ทดลองใช้ถ่ายรูปแล้วก็ได้ค่าตอบแทนเพียงเล็กน้อย
หรือรู้จักส่วนตัวกับทางเจ้าของบริษัทเลยนะ
ตำรวจก็บอกแบบนี้นะครับ
สำหรับบรรดาดารานักแสดง สิบห้า คน

แต่ก็ต้องดูว่ามีส่วนร่วมหรือไม่ขณะนี้
ยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครผิดบ้าง
ต้องรอผลการสอบสวนก่อนนะครับ
แต่ว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้นะครับ
แล้วก็เปิดขายมาจนถึงปัจจุบันอยู่ หก ปีแล้วนะ
เขาบอกว่าเริ่มต้นจากการขายอาหารเสริมก่อน

เธอบอกว่าไม่ทราบเรื่องที่ตำรวจจะเรียก
ดาราที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ไปให้ปากคำนะครับ
แต่ตัวเธอเองรับจ้างรีวิว

และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวง

พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับ
คุณบางทีอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่รู้ว่า
ที่ติดอยู่บนผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมามันจริงหรือว่ามันปลอม
มันตรวจสอบมันเช็คได้นะคะคุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ของออย.
หลังจากนั้นเขาจะมีที่ให้ตรวจสอบ
พอเข้าไปแล้วคุณกรอกข้อมูลเลย
เลขกี่หลักกี่หลักก็ตามกรอกไปไม่ต้องมีขีดกลางก็ได้
กดค้นหาแล้วจะรู้เลยว่าเลขออยนี้จริงหรือปลอม
แต่บางท่านที่เป็นผู้ซื้อสินค้าเป็นผู้บริโภคก็ดูแค่พรีเซนเตอร์

ระบบตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข
พอกดเข้าไปแล้วมันจะมีช่องให้กรอก
กรอกชื่อผลิตภัณฑ์ก็ได้หรือกรอกเลขอย่างคุณอริยาบอกก็ได้
ถ้าถูกต้องตามกฎหมายจะมีรายชื่อปรากฏเลย
เลขตรงผลิตภัณฑ์ตรงอะไรนี้ใช่ไหมครับ
ตรวจสอบกันเยอะแล้วกันนะคุณผู้ชม